มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เรียกว่าจอมขมังเวทถ้าสมมุติวันนี้เราจะมาไล่เรียงวิชา

เน่งเราพูดถึงปั้นเน่ง

แม่นาคพระขนงหลวงพุทธจารย์โตทำ

ส่วนหน้าผากครับ

ชิ้นนี้เขาก็ส่งมาเหมือนกัน

ให้ทำคือคือลงคือบริกรรมคาถาลงไปในนี้

ต้องเส้นไหว้ทำพลีเขาก่อนเนี่ยนะ

เราก็ถึงจะมาชำแหละเขา แล้วเราใส่อะไรไปในนี้บ้างบริกรรม
คาถาอะไรลงไปในนี้บ้างเขียนยันอะไรบ้าง

การที่จะปลุกให้มีชีวิตผมก็จะบอกให้ก่อนว่า
เราต้องมีวุฒิภาวะ

แล้วก็ต้องทำเนื้อทำตัวให้ดีพอด้วย

ไปไหนล่ะ อันนี้ ส่งเขาไปเกิดแล้วครับ

แสดงว่าปั้นเน่งอันนี้มีเรื่องราว

แล้วก็ไปบอกกับ

ก็เหมือนกับแบบอภินิหารของปั้นเน่งอะครับก็พวกวิญญาณ

เหมือนกับเอาง่ายขออนุญาตใช้คำว่าเลี้ยงผีได้ไหม

เราต้องมีใส่หัวใจเข้าไปนะครับ

ก็ต้องแบบก็ต้องระวังไว้อะเนาะ ไม่ได้ อ๋อคือเผลอก็ไม่ได้เหมือนกัน

ก็ส่วนมากก็

ครับก็เรื่อง คนรักคนหลง คนรักคนหลง
พวกหนูเคยเลี้ยงแต่กุมารทองกัน
ลุงกำลังจะบอกว่าเลี้ยงปั้นเน่งก็เหมือนกับเลี้ยงผี

ของแรงก็ต้องใช้บุญใหญ่อะครับ
ก็สร้างกุศลต่าง

พอเขาแบบจากวิญญาณที่แบบ

พอเขาได้พลังงานจากบุญที่เราทำส่งไปปุ๊บเนี่ย

โดยไม่ผิดทำนองคลองธรรมนะครับผมต้องเน้น

เมื่อถึงวาระที่เขาจะต้องไปเกิด

ลุงบอกว่ามีวันพักให้เขาด้วย

เราไม่ได้กักขังนะครับวิญญาณเนี่ยเขาไม่ได้กักขัง

วันนี้ไปเที่ยวเขาไปเที่ยวไหนกันอะ

เราก็คาถามันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ

เราก็ท่องทุสานะโสเราปล่อยไปเที่ยวกับโสสะ

ตัวเขาเองเขาก็จะได้สบาย อย่างนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการกักขังวิญญาณ

ไอ้นี่มันก็ไอ้สีพึ่งไงครับที่เอามาปั้นเป็นหุ่นนะครับ
แล้วเนี่ยพวกนี้เงินปากผีด้วยฮะ อันนี้
มันมันโอ้โหอันนี้มันเนี่ยคุณหนุ่มเคยเห็นไหมเนี่ยเหรียญเก่าเนี่ย

อันนี้ไม่ใช่ครับมันเกิดมาจากความรู้สึกอะครับว่ามันจะมีของอาถรรพ์จะอยู่ตรงจุดไหน
เราจะรู้ล่ะ เพชรพญาธรเนี่ยคืออะไร
เพชรพญาธรนะครับ ฤาษี หัวเหมือนฤาษีนะครับ

อยู่ในตัวครับฝังลงไปในตัว

เพราะว่าต้องฝังตอนวันเพ็ญสิบห้าค่ำนะครับ
ต้องจัดชุดเครื่องเรียกอะไรนะ

มันกายสิทธิ์เลยลงมาที่กายสิทธิ์เลย

กายที่แบบเหมือนกับเป็นกายแบบว่าที่มีพลังมีแรงอะไรอย่างนี้ถูกไหม

คือก็จะทำพิธีเนี่ยครอบลงไปให้อยู่ในตัวเรา

จะทำให้วิชาที่มีอยู่ในตัวแล้วเนี่ยเข้มขังขึ้น
แล้วก็จะกินวิญญาณลบ

วิญญาณที่แบบว่าเป็นของที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย

กินวิญญาณพวกนี้ ไหนกินสิ
กินพวกไอ้วิญญาณพวกนี้มาเป็นอาหาร

แต่มีความรู้สึกว่ามีของดีเยอะเนอะ

อ่า มีของดีของคุ้มตัวเยอะอยู่เนาะ นั่นแหละ อืม
เอานุ่มเอานุ่ม
เป็นไง เป็นไง
ไม่รู้เหมือนคนเคยทำเสน่ห์อะเนาะ

เหมือนว่าเคยไปทำเสน่ห์อะไรที่มันพิษดารมาว่ะ

มันเหมือนมีครับแล้วพรุ่งนี้ครับถ้ามันอยู่ใกล้หรือวิชาชุดนี้

ทำให้ผมเข้มแข็งขึ้นป่ะ ของคุณมดดำนี่ลงไหม อะลองจับ ใช่ใช่ มาไหน จับสิอะ โอ้โหมันก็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

ก็คือแบบว่า อะไรกูก็ยัดใส่ตัวอะไรกูยัดใส่ตัวอะไรอย่างเงี้ยใครว่าดีเอาหมด
เป็นอะไร เป็นพุทธคุณ

ใช่ แรงพุทธคุณดี
ลุงเคยปลุกของตัวเองบ้างไหม

ก็ปลุกโอเอาอำอึกนึกขมาอแอสกะวาสีอริยวาสูสะ
เพราะของพวกนี้นะครับ

ปลุกแล้วมันก็ขึ้นเคยเห็นนะครับ
ปลุกให้ดูหน่อยได้ไหม ไม่ได้ปลุกอย่างนี้ไม่ได้
คือแบบว่ามันต้องปลุกตามทานน้ำไหลอย่างนี้
ผมก็รับวิชาธรรมบันดาลมาด้วย

ก็เอาไว้แบบว่าค้นหาวิชาดั้งเดิม
แต่อดีตการว่าเราเคยมีอะไรมาบ้าง

พอเรามาท่องวิชาของธรรมบันดาลปุ๊บเนี่ย
มันก็จะออกเป็นภาษาของวิชาที่เราเคยมีมาตั้งแต่อดีตชาติ

ไม่เลี้ยงเคยปล่อยของไหม

ที่เขาโดนลมเพลลมพัดกันเนี่ยมีจริงไหม

ลุงฮะต้องถามว่าบางคนที่เล่นของเยอะๆเยอะ
แล้วเราจะได้ยินเขาว่าระวังนะเล่นของเยอะ

ที่อีของเหล่านี้กลับไปหาคนทำ
ผมว่า คนที่ทำของ
ทั้งตัวเองทั้งลูกนะครับและครอบครัว

แม้แต่อาจารย์เองก็ไม่รอด

ผมยังไม่เห็นเลยว่าเคสไหนที่จะคลองเรือน
หรือว่ามีชีวิตที่ผาสุข
ทั้งคนว่าจ้างทำแล้วก็คนทำ

คนที่แบบว่าไม่ดูแลตัวเอง
นะครับผิดคำครูนี่สำคัญมากที่สุดเลย
และอีกอย่างหนึ่งเห็นแกได้

จะซ้ำเติมทุกครั้งที่คน

คนทำดีไม่มีตกครับดวงเชื่อผม
เพราะอะไรเกิดขึ้นกับลุงลุงถึงหยุดทุกอย่างเลย
คนรอบข้างอะครับและอีกอย่างหนึ่งแบบ
เขาหวาดกลัวด้วย เหมือนกับแบบในบ้านผมเนี่ย

อยู่กันไม่ได้ครับวิ่งกันให้คลืนไปหมด
เดี๋ยวเสียงไม้เท้าบ้างเสียงคนเดินบ้างนะครับ
แล้วก็ คนที่อยู่ในครอบครัวครับ
คือเห็นแน่เลยครับร่างกายมันก็จะสู้ผอม

เพราะว่าผลกรรมน่ะมันกระทบกับคนรอบข้าง

ใช่ครับก็แบบป่วยนะ
แล้วก็ป่วยนี่ส่วนหนึ่งนะ ตายก็มี

ความเป็นอยู่นี่มันก็ค่อนข้างค่อนข้างดูว่าแร้นแค้นนะนะ

กูกูทำอะไรมึงไม่ได้นะ

เหมือนกับแบบช่วงเอาคืนเขาอะครับ
มันก็ต้องมีแหละเราทีนี้

เราทำไปนี่นะมันก็
ใช่ว่ามันจะอะไรนักหนา

จากคนในบ้านผมเนี่ยนะที่ใครดูว่า

เดี๋ยวนี้กลับมาฟื้นแข็งแรงทำงานทำการกันได้

พี่ชายอยู่ดีผอมแห้งแบบไม่มีสาเหตุ อืม
น้องสาวก็ป่วย
ญาติเป็นมะเร็งซะส่วนใหญ่

บางคนเสียชีวิตด้วยซ้ำไป ใช่

รับไม่ทันนะครับเกิดกันแบบ
เยอะเยอะพวกนี้เยอะมาก

แน่นอนครับแน่นอนไม่ต้องไม่ต้องเกิดเลย

ว่ากรรมชั่วมันต้องตอบสนองเรา

ดีนะครับที่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำบุญเก่ง

แต่วันนี้ก็ถือว่ารู้เรื่องราวประสบการณ์ชีวิต

วันนี้ขอบพระคุณ ลุง วิเชียรจริงๆที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ มาร่วมมูกับเราวันนี้ที่จริงเรื่องของคุณยังมูได้อีกนานเลยถ้ามีโอกาสเรากลับมาเจอกันอีกนะครับคุณลุงครับขอบพระคุณฮะ คุณลุงวิเชีย ร แชร์ประสบการณ์ครับ ครับครับครับผม ครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าครับมูขั้นเทพของเราแม่วันนี้ไม่อยู่
น้องคาย พาไปไหว้หลวงพ่อพระสัย

จะเป็นยังไงความศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันครับ
เขาเชื่อกันว่าหลวงพ่อพระสัยประธานพรให้กับทุกเรื่อง

หลวงพ่อพระสัยถือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาสาธุชนหรือสายบุญพญานาคราชต้องมากราบไหว้สักการะ
พระนางสุขพระนางเสริมพระนางใสเนี่ยก็อยากจะสร้างพระ
เททองมา หกเจ็ด วันทองก็ยังไม่สุก

ปรากฏว่ามีชีปะขาวเต็มเต็มลานวัดเลย

ก็เลยเป็นที่กล่าวขวัญมาว่า
หลวงพ่อพระสัยเนี่ยเป็นพระที่มีเทวดาพญานาคาราชมาช่วย
ขอบุตรฝาแฝดค่ะ

จะถวายเงินแค่ห้าร้อยบาทค่ะ